ส่วนเรื่องของความเชื่อที่เป็นวอสาวถือศีลถูกมารเข้าสิงขับกรอนโต้หลวงพ่อ

คือผู้หญิงคนนี้เขาไปถือศีลแปดปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนะคะ
หลังจากนั้นจู่ล้มลงแล้วพอลุกขึ้นมากลายเป็นอีกคน

ใช่ค่ะแล้วหลวงพ่อก็ออกมาเตือนนะคะออกมาถามอะไรอย่างนี้
ตอบโต้หลวงพ่อไม่ได้เป็นคำพูดนะพยายามด้นสดเป็นกรอน
บอกว่ามารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้มนุษย์ได้ทำชั่ว
เอาแล้วเนื้อหาเป็นยังไงต่อนะคะดูคลิปค่ะ
มายุ่งหนากันทำไมให้มันเปลืองเวลา เพื่อเป็น
ใครไม่รู้ชื่อเลย บอกชื่อมาก่อนดิว่าเป็นใครอะ ข้าเองยังไม่อยากรู้ท่านฉะไหนท่านมาอยากรู้ข้าทำไมหนอ เราต่าง
การต่างทำงานอย่ารีรอ งานใครหนองานมันสิ้นนั่นเอ่ยท่านบอกผู้คนว่าข้านี้เลวทราม ท่านนี่หนามใส่ร้ายไม่ดีเลย
อะ แล้วเขาจะไปบอกได้ไงว่าปีศาจมารคอยโดนจิตโดนใจ
ไหนมีหลักฐานมาชี้ แจง พระพุทธเจ้าไง
มาบอกแจ้งว่าข้าทำไฉนข้าทำที่ไหนท่านเอ่ย
มนุษย์เอ๋ยมันโง่เขาเบาปัญญา
มันอย่างโง่ทำตามที่ข้าคิด
มันคุ้นคิดตามที่ข้าบอกแค่นั้นนั่นแหละ
ข้าไม่ได้จับยื่นมือมันมา
มันยื่นมาทั้งหัวตัวและตน
ยังไงคะคุณสุภาษาราดูแล้วว่าอย่างไรตอบมาที

จะให้ข้าเล่าข่าวอย่างไรดี
คือผู้หญิงคนนี้เข้าไปถือศีลที่วัดนะ
แล้วก็เกิดการตอบโต้กับหลวงพ่อแบบนี้

แต่พยายามหาคำพูดที่มันสัมผัสกัน

นี่คือภาพที่เขาถ่ายออกมาจากสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็เขียนข้อความว่า
แผนการมารมนุษย์ไม่รอดแน่
เป็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ลักษณะเหมือนถูกมารเข้าสิง
แล้วก็โตเถียงกับพระภิกษุในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
แต่ไม่ได้เถียงด้วยคำพูดธรรมดาอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะคะ
เถียงแบบลักษณะพยายามด้นกรอนสดน่ะ และพอเถียงไปได้ระยะหนึ่งนะ ลักษณะเหมือนเมา
ออกจากร่างฟุบลงไปนอนกับพื้นแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยน

คนกลับไปเป็นคนเดิม อ่านี่ อ๋อนี่ฟุบไปแล้วนี่ไง พอกลับมาเป็นคนเดิมเขายังพูดเป็นกลอนอยู่ไหมหรือ

แต่ทีนี้มีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะ
บอกว่าเจ้ามันเจ้าซาตานเจ้าปีศาจมาต่อว่าเธอ
เพราะไปสอนให้คนรู้เท่าทันมาร
ที่มาดนใจให้หลงมัวเมาไปกับอิเลสกระทำความผิดต่าง
และยังทำให้มนุษย์เป็นโรคซึมเศร้า
มารคอยกระซิบข้างหูให้มนุษย์ฆ่าตัวตาย
เพราะจะได้เอาวิญญาณไปกักขังเพื่อรับใช้เป็นธาตุให้กับมาร

เธอตื่นขึ้นมาเธอก็ชี้แจงอีก
มารมาต่อว่าเธอมากระซิบข้างหู

สรุปรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวเนี่ยนะคะเอ้าอย่างไรก็ตามนะคะที่ให้ดูทั้งหมดเนี่ย
ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ